รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตกใจหมด

ดีใจอะไรขนาดนี้ดีใจอะไรนักหนา

งั้น

เป็นอะไร

โอ้โห
ผิดนัดไม่ได้นะ อะไรของน้า

กินกันไง นัดกันไว้ไปกินหมูกระทะไง เออ เนี่ยเห็นเครียด อะไรไม่รู้ กินอะไรอะ อุ้ยนะผมต้อง cancel แล้ว จะบ้า ทำไมอีกอะ

กระทะไหนจะร้อนทั้งถ่านไหนจะ ควันไฟ อีก หมูผมก็อยากกินแต่ไม่ไหวหรอก เอ อ เออ
ควันมันเข้าหน้ามันร้อนด้วย เอ้าทำไมไม่ชอบควันเหรอ ควันนะชอบ
รู้เจ๊รู้เจ๊มีทางออกมันไม่ยากอย่างที่ คิดหรอกไม่ เจ๊ทางออก

บาร์บีคิว เออยี่ห้อหนึ่งในห้างอะบาร์บีคิวไม่เคยได้ยินกันหรอ

ไปเว้ยซาเว้ยไปเว้ยเฮ้ยซาปะ ล่ะ เจ๊

เออแล้วเขามีหลายชุดด้วยนะ

แล้วไปนั่งกินในห้างมันแพง

หลายชุด แล้วมีชุดแบบไหนบ้างเจ๊ มีชุดอะไรบ้าง ใจเย็น

ตามกูให้เจอ ตามกูให้
เจอ เดี๋ยวไปแก้ห้องน้ำแล้วก็หายเลยทำอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปกับเจ๊เจ๊มีตังค์เดี๋ยวเจ๊เอาเงินพี่บอลจ่ายให้ได้
ขอบคุณมากครับ

แล้วเมนูไหนชุดแบบไหนมันจะถูกกับเจ๊
เออ บอกมาเลยดีกว่าเจ๊อย่าพูดให้งง
ว่าไอ้บาร์บีคิวพลาซ่าของเจ๊เนี่ย
ชุดไหนเซตไหนที่ราคามันถูกที่สุด
มาอีกแล้ว เฮ้ย เอาเฮ้ย
ใครรู้บ้างชุดอาหารจากร้านบาร์บีคิวพลาซ่าสามชุดนี้
ชุดไหนราคาถูกที่สุด
ชุดครอบครัวหมูสุขสรรค์
ชุดพิเศษรวมมิตรภาพ
ชุดครอบครัวรวมมิตรสุขสรรค์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซ
ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา

กระโดดเจ็บเห็นไหม จะลง
แต่รอยสักเนี่ยทำให้ผมรอดจากเงื้อมือของศัตรูพี่

ไอ้สักอันเนี้ยมีพุทธคุณเลยไหม เครื่องบินโต

ไม่ตายเอ็งไปผิดลำ โอ้โห

ใช่เหรอ ปลากระพงแฮ่ปลากระเป๋าแฮ่

ไอ้น้อง บอกก่อนโดนน้ำร้อนลวก ครับ
แล้วทำไมไม่ไปหาหมอมึงมาร้านพี่ทำไมอะ
หาหมออะไรผมไม่มีตังค์อะดิพี่
อะไอ้น้อง นี่คือทิปโก้ครับผม
ทิปโก้น้ำว่าน
น้ำว่านหางจระเข้พันมิลลิลิตร
เฮ้ย นี่ของข้าดีกว่า ดอกคำ ดอยคำ

ดอยคำดอยคำว่านหางจระเข้ นี่ถูกที่สุด
ของพี่ดีกว่า นี่ว่านหางจระเข้

ของพี่ถูกกว่า อันนี้เลย อันนี้อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า ของพี่ถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ สรุปอันไหนถูกที่สุดครับ ของพี่ถูกกว่า เอ้าแล้วสามแบบนี้แบบไหนล่ะที่ราคา ถูกที่สุด นี่คือผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้ค่ะสามแบบสามชนิดแตกต่างกันไปค่ะของพี่บอลนี่คืออะไรคะ
ว่านหางจระเข้ หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ พร้อมเนื้อว่าน
ครับ อันนี้ของอภัยภูเบศรฮะแชมพูว่านหางจระเข้ครับผมสามร้อยมิลลิลิตรครับผมช่วยปรับสภาพ
เส้นผมทำให้ผมมีน้ำหนักไม่แห้งแตกปลาย
และยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเส้นผม
และหนังศีรษะอีกต่างหาก
เถียงกันขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนด้วยค่ะ เอาคิ้วคืนมาถ้าอยู่อีกนิดนึงจะโดนจระเข้ฟาดหางแล้วนะ เอาล่ะคุณไอซ์คุณแบงค์นี่คือคำ ขอบคุณครับผม
ว่าอันเนี้ยซื้อให้ลูกทานบ่อยอันนี้เหรออืมน่าจะเอาออกครับ
เพราะว่าไอ้พวกของอบแห้งเนี่ยยิ่งถ้าเป็นพวกผลไม้หรืออะไรพวกเนี้ย
มันจะ แพง อ่า มันจะ แพง และอะไรต่อมา อืม เดา ระหว่างระหว่างน้
น้ำว่านหังจรเข้หนึ่งพันมิลลิลิตรกับแชมพูจากอำไพรฟูเบสหนูว่าน้ำ
ยังไงน้ำก็ถูกกว่าครับ คุณคุณจะไม่คิดใช้ตัวช่วยเลยเหรอ ไม่เรา
เดินทางเดินทางมาถึงข้อห้า แล้วนะ เราเก็บเราเก็บไว้ใช้ข้อสุดท้าย
เก็บไว้ใช้ข้อสุดท้ายครับ เราเล่นไป เรื่อยๆ เราเล่นไปเรื่อย เฮ้ยคุณคุณใช้ได้เลย นะ
เกมจบเนี่ยถ้าคุณตอบผิดนะเกมจบเลยนะไม่ได้ตังค์กลับบ้านเลยนะคุณไอซ์คุณแบงค์
ไม่เป็นไรครับเพราะปกติมันก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วครับต่อให้ได้ตังค์ผมก็ไม่ได้ใช้ครับ
คำพูดนี้เหมือนเก็บกดอะเหมือนคือได้ตังค์ก็เหมือนไม่ได้ตังค์อยู่แล้วอะ
แต่ว่าตอนนี้คุณไอซ์คุณแบงค์ สินค้าทั้งสามชนิดนี้คุณได้หรือยังว่าอันไหนถูกสุด ครับ ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ตัดสินใจได้แล้วนะ ได้แล้วครับ ค่ะ
โก้ไปเลยครับ คุณเนี่ยขอนิดนึงได้ไหมคุณจะ ไม่ใช้ ตัวช่วยเลยจริงๆเหรอนี่ข้อที่ห้าแล้วนะ ทำไม อะ

เออนี่มาครึ่งทางถ้าตอบอันนี้ได้ก็ถือว่าอีกสามข้อเท่านั้น คุณ
กะว่าใช้ข้อเจ็ดข้อแปดอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ยา
มากับความมั่นใจ และคุณจะยืนยันว่าน้ำดื่มว่านหางจระเข้ตาทิปโก้ คือของที่ถูกที่สุด ครับ
เอาเลย นะยืนยันครับยืนยัน
นะ งั้นเป๊กขอเฉลยดอยคำว่านหางจระเข้อบแห้งขนาดหนึ่งร้อยกรัมราคาอยู่ที่ครับค่ะ

สิบค่ะ แพงแพงแพงอันนี้
และเป๊ก ขอเฉลย

แชมพูอภัยภูเบศรแชมพูว่านหางจระเข้ สามร้อย มิลลิลิตรราคาอยู่ ที่ ร้อยยี่สิบร้อย ยี่สิบ
คิดว่าเท่าไหร่ฮะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทเอาแล้วเอาแล้ว ร้อยยี่สิบ อุ้ย เหรอ
คุณคะมันใกล้เคียงมากนะ ระหว่างแชมพู กับน้ำดื่มว่านหางจระเข้ตาทิปโก้
คุณคะทิปโก้น้ำว่านหางจราเข้ หนึ่งพัน มิลลิลิตรต้องถูกกว่า เจ็ดสิบ บาท

ราคาอยู่ที่ สิบเก้า

ดอะ อย่า คิด อะ พอ ถูกกว่าไหม อะคิด ได้คิดได้ คิดลายคิดหกสิบเก้าไป หกสิบ เก้าไป
หกสิบเก้าเว้ย

เป็นคู่สร้างคู่สมอุ๊ยคุณให้รางวัลสามีหน่อยเถอะ

อ้าวอะไรวะ เก่งเลยนะคุณนี้ให้เป๊ก

ก่อนทีนึงเพราะว่าตอนนี้คุณผ่านข้อที่ห้ามาได้แล้วค่ะ

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะคุณแบ๊คคุณอาย
พัน บาท เก่งมากโอ้โห

ต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

มาแล้ว

และนี่คือเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว

ปกติที่บ้านพี่บอลปลูกต้นไม้ไหมคะ

เราจะได้มาเริ่มต้นกันใหม่อะค่ะพี่บอล

สงสัยตำรวจอยากจะเริ่มต้นใหม่กับผม

ผมปลูกไว้กี่ต้นตำรวจก็ตัดทิ้งหมด

นี่คือต้นนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิคืออะไรคะเนี่ย นี่คือผักกาด
ขาวไม่ได้ประกาศขาวครับ พันขาวปี ค่ะ

ของผมนี่เป็นต้นหอมครับผม พันหอมนวลครับผมจำนวนเมล็ดประมาณหกร้อยห้าสิบเมล็ดราคาถูกมากครับผมอ่า เออ ค่ะ นี่ ก็แต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะแต่ต้องเอาไปปลูก แตกต่างกันที่จำนวนเมล็ด ก็

คิ้วพี่เอาเรื่องเมล็ดเนี่ยน้ำน้ำเบิร์เขากำลังแบบตื่นตาตื่นใจอยู่ พอได้ยิน เขาว่าอะไรเกี่ยวกับเม็ดเม็ดนี่แบบหูยคึกคักอะ ใช่ เกียว ถูกต้อง เลย ไม่มีไม่มีอะไรน่ามองเท่าคิ้วคุณพี่แล้วครับ เอาละค่ะในส่วนคำถามข้อที่หกคิ้วของดีใจเอ้ยอะไรอะ เอ้ย เอาละคำถามข้อที่หกค่ะมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พี่คิ้วสวย
ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้นะคะแบบไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
นี่เป็นเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวนะคะ สาม เอ
อีกรอบอันนี้ สามพันห้าร้อย เมตร

แต่ก่อนคุณจะวิเคราะห์อะไรไปต่างนานา

นี่คุณเป็นคู่แรกเลยนะที่มาถึงข้อที่หก

ค่ะ จริง นะคะ

ผักกาดขาวกะเพราต้นหอม
เวลาไปดูบนเชลฟ์ที่เขามาเป็นต้นๆแล้ว
อะไรที่มันราคาถูก อันนี้
คือผมคิดว่าอันที่แพงน่าจะเป็นอันที่ได้น้อยเนี่ยครับหกร้อย

ต้นหอมนะครับน่าจะน่าจะแพงที่สุด

ปกติใบกะเพรากับผักกาดขาวในแพง

อืม

เดี๋ยวนะข้อนี้คุณก็ยังจะไม่ใช้ตัวช่วยอีกเหรอเนี่ย
เราต้องสุดๆไปก่อนฮะ
ผักกาดขาวเนี่ยเวลาได้ได้เยอะ อ่า

เพราะว่าต้นหอมเนี่ยสองกรัมห้าบาท

สังเกตนะใบกะเพราเนี่ยเวลาเราไปกินผัดกะเพราเนี่ยให้มันน้อยมาก ใช่
ฉันอยากเล้าโลมคุณมากเลย เอาล่ะคุณจะยืนยันเลยไหมว่าผักกาดขาว สามพันห้าร้อย เมล็ด
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกที่สุด

เอาละค่ะเป๊กขอเฉลยข้อที่สามค่ะ

และเป๊กขอเฉลยอันที่คุณเลือกนะ ผักกาดขาวสามพันห้าร้อยเมล็ดครับโอ้ตื่นเต้น

เอาล่ะ กะเพรา สี่พัน เมล็ดต้องแพงกว่า สิบสี่ บาทค่ะ
แพงกว่า

สิบห้าบาท ใช่ใช่ใช่
และผักกาดขาว สามพันห้าร้อย เมล็ด

ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

คุณแบงค์คุณไอซ์ คุณมีสายตาเอ็กซเรย์อะไรหรือเปล่า ครับผม

นี่คุณผ่านข้อที่หกมาแล้วตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สามหมื่นห้า
เก่ง มาก ใช้ได้ค่ะอย่างละข้อได้เลยคุณ แสดงว่าข้อเจ็ด ข้อแปดเราก็ใช้ตัวช่วยได้
ข้อต่อไปค่ะเป็นข้อที่เจ็ดแล้ว

มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาท

แต่คุณต้องผ่านข้อที่เจ็ดไปให้ได้ก่อนค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
คำถามที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปดูลูกค้าดูอะไรให้มันดีๆอะ

ไม่ว่างเลยเดี๋ยวเข็นนู่นเข็นนี่เนี่ยอะไรเนี่ย

เออ โอ้ย

มึงนี่มาให้ช่วยตลอดไม่ให้กูพึ่งมึงเลยไง
และสุดท้ายก็ราคาไหนถูกที่สุด

พี่เดี๋ยวก่อนมีตังค์เปล่า เฮ้ย มี ตังค์
เลยแหละ มีอะไรแต่แบบ โอเคได้ได้

ไอ้น้องนี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้องไม่ใช่ร้านทอง

คือผมกำลังจะขอแฟนแต่งงานนะพี่
แล้วเมื่อกี้ท้องผมเสีย
เลยเข้าห้องน้ำทำแหวนตกโถส้วมไปอะพี่
บรรลัยแล้ว พี่ช่วยผมหน่อยนะ
โหไอ้นี่เออสะเพร่าว่ะ
เฮ้ย ช่วยได้ไหมพี่

และพนักงานขายของของเราจะฮาขนาดไหน
ติดตามช่วงหน้าครับ

คำพูดคือสิ่งที่สำคัญ ยังไงครับ
คนเราจะต้องมีวาทศิลป์ที่ดี
มีเมียดีนั้นไซก็ขายแม่
มีเมียแก่นั้นไซก็ขายหมา
เมียเราสวยใสดูสบายตา เออ
แกลงมาอยากถีบทิ้งกิ้งลงของ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา